ก็มาร่วมยินดีค่ะ จริงๆ คนจัดงานก็เป็นเป็นเพื่อนที่รู้จักด้วยมอเตอร์โชว์นะคะเขา
เขาก็เลื่อนมาหลายครั้งแล้วก็เห็นใจแล้ว ก็เห็นใจคนที่เขาต้องค้าขายอะไรเงี้ย อืม
เห็นใจแฟนเราด้วยอะไรเงี้ย ก็ตอนนี้มอเตอร์โชว์จัดแล้วนะคะ อืม
ก็มาเดินดูกันได้ แล้ว ก็ ใช่ก็ยังปลอดภัยอยู่ เนาะ เอออย่าง เราเมื่อกี้ ก็มาเดินเล่น ค่ะ
เพราะว่าก็ยังเข้ามาก็มีการตรวจใน หลายๆ หลาย ๆ อย่างมาตรการ
ใส่หน้ากากมานะคะ อันนี้คือถอดออกเพราะกลัวไม่ได้ยินเสียง เอ
เรียกว่าที่นี่มีระบบ safety ดี อืม มีระบบ safety ดีค่ะ
แล้วก็พริตตี้ทุกคนเขาก็จะมี face shield ค่ะ
ก็ฉะนั้นอ่าหายห่วงเรื่องความ ปลอดภัยอืม
ในเรื่องของโปรโมชั่นก็บอกเลยว่าเขาสู้กันตาย
คือตอนนี้เมย์ก็รู้สึกว่าเออถ้าถ้าใครมีกำลังทรัพย์นะ
ซื้อตอนนี้ก็เป็นช่วงที่ที่ที่ถูกมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็ อืม
ที่มีทุกอย่างมีบริการหลังการขาย
มีสมีแบบเคลือบมีสปา มีอู่
แล้วก็มีแบบกลัวโควิดก็มีฉีดกัน ไวรัสก็ เออ
คือมีครบทุก อย่างค่ะชุด แต่ง ก็มีอะไรอย่างมีฆ่า เชื้อ ถือว่ามาให้ กำลัง
มาช่วยขายรถค่ะ เออ วันนี้ไม่ยืม ยืมไหมคะเออ รับบทพริตตี้ไหมคะวันนี้ จริงๆก่อน หน้านี้ เห็นบอกที่ว่าเลื่อนๆมานี่เขามีแบบเราเห็น คือรับรับบทเป็น พริตตี้อะไร อย่างเงี้ยค่ะไม่เอา หรือว่าเรามาเลือก
เขา เครียดไหมกับ ผลกระทบต่างๆอะไรเงี้ยพี่เมย์ ผลกระทบหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะมี

ไปที่ไหน เอารถไปโชว์ที่ไหน เดือนนี้ถึงเดือนนี้ไปที่ไหน ค่ะ
พอเวลามันเลื่อนไปไม่มีกำหนดไอ้ที่เขาวางเอาไว้เนี่ย
มันจะเลื่อนไปชนกันไหม แล้วมันจะเสียหาย เออ
คือมันก็จะรวนไปหมดเขาก็ก็เห็นเหมือนกันว่าเขาก็ก็จะ
กังวลอะไรเงี้ย เพราะเป็นคนตั้งใจทำอือฮึ
ทุกคนก็โดนกันหมดอะไรอย่าง เงี้ยค่ะ แต่ตอนนี้มันเปิดแล้ว อืม
ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีค่ะ ก็ขอให้ไม่มีใครติดเชื้ออะไรเพิ่มอีกเนาะ
เพราะทุกคนก็กลัวจะได้ทำมาค้าขายกันได้

ก็พักผ่อนก็เหมือนเก็บกดอะค่ะ
พอหมดล็อกดาวน์เราก็จะไปทะเลกัน

แต่เราก็ไปในที่ที่เรารู้สึกว่ามัน safe นะคะ
ก็เลือกไปกับกลุ่มที่เรารู้ว่า

แล้วนานแล้วนะ นี่ไม่ได้ ไม่ได้เพิ่งกลับมาวันนี้ เออ ตัว

สังเกตได้เห็นเห็นได้ชัดว่าถ้าใส่สีดำช่วงไหนคือช่วงนั้นเลย

เราจะบอกว่าช่วงที่เรารีวิวอาหารเยอะไปนิดนึง
จริงๆพอเซ็กซี่มากๆอย่างเงี้ยคุณมีเขามีห่วงไหมครับ อืม

จริงเขาก็ไม่ว่านะ ตัวเขาเองเขาก็พูดว่าโอเคเขาเขารู้ว่าอันไหนที่แบบ
เขารู้ว่าเรารู้ว่าอะไรควรลงไม่ควรลง ไปทะเลก็ลงได้บ้าง
คือเขาก็ยอมรับนะตรงนั้นว่าคบเราเราเป็นแนวแบบเออชอบอะไรแบบไหนอะไรอย่าง เงี้ย อือ ๆ อืม
แต่คือเราเราอายุเราก็เยอะแล้วอะค่ะ เราก็คงไม่ได้แบบเอะอะแบบถ่าย โชว์ตลอดเวลา ค่ะ อืม โชว์เนาะ อืม

เขาเป็นคนถ่ายรูปให้เลย เหรอ?

ทีเขาจะบอกว่า เอ้ยถ้าอย่างเนี้ยเราเราอย่าเอารูปด้านหน้ามันดูโป๊เกินไป อะไรแบบนี้ เออใช่เราก็
มีการดู composition ให้ว่าต้องยังไงด้วย

อย่างตัวเขาเองไปด้วยไหมคะทริปทะเลล่าสุด

จริง ๆ ก็ไปกันเกือบทุกทริปเพราะเพื่อนก็กลุ่มเดียวกัน
จริงๆรู้สึกไงที่เขามาจัดแจงให้ว่าเอออันนี้มันโป๊ไปอย่าลงดีกว่า

เรารู้กันว่าเราปรึกษากันตลอดอยู่แล้วอะค่ะ
ก็เลยคนนี้ค่อนข้างสบาย
วันนี้เขาแบบมาออกบูธก็อยากมาให้กำลังใจ

ซึ่งกันและกันด้วยในการแบบจะใช้ชีวิตหรือว่าอะไร

ชิ ลๆแบบตั้งแต่คบกับ ชิลเออ อืม

ยกเว้นเรื่องโควิดเนี่ยต้องระวัง
จริงจริงจริงๆชีวิตผิดแผนไปยังไงมันจะมีแผนจริงๆ
ไปเที่ยวต่างประเทศหรืออะไรยังไงบ้างไหมคะ?

ตอนนี้ก็คือคิดเราคิดว่าเราคงไม่ได้ไปเมืองนอกอีกนานเนาะ

จริงๆในไทยมันก็มีที่สวยๆตั้งเยอะ
แต่ว่าช่วงนี้เราก็ควรจะต้องช่วยกันก่อน

เมื่อควบคุมได้แล้วก็ก็ยังต้องระวังอีก
เพราะว่ามันก็ยังมีหลุดมาอีกอะไรอย่างเงี้ย เออ อืมอะ

คือเมื่อไหร่ที่เขาไม่สบาย
หรือ เป็นอะไรจริงๆ

แล้วเราจะวิ่งไปหาทันที

ก็เลย ปล่อยเขาอะค่ะ อืม

ไม่รู้ว่าจะตอบอะไรใครว่ายังไง

ครั้งนี้เขาเข้มแข็งกว่าครั้งที่ผ่านมาไหมฮะ?

ผู้หญิงอะไม่ว่ามันมันเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนนะ

แต่อันนี้มากกว่าอีกเพราะเป็นพ่อของลูก

เมย์คิดว่าสถาบันครอบครัว

ถ้าถ้าเกิดเป็นแค่แฟน
อะไรไม่ถูกใจแล้วก็เลิกกันได้อะ เออ

อ่านข่าวนะ อันนี้ความเห็นส่วนตัว

เลิกไปเลยเลิกไปเลย คือ พอ อืม มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเนาะ
เป็นครอบครัว ตัวเองก็ไม่เคยมีครอบครัวอืม
ก็ไม่เข้าใจนะแต่แต่ ก็รู้สึก อืม

ในความรู้สึกเบส เป็นแบบนั้น เรียกว่าขอเลือกอยู่ห่างๆอย่างห่วง
เออก็ห่วงอะ ห่วงอืม

ไม่ได้สนับสนุนให้คนตีกันเท่าไหร่ อืม

อย่างหลายคนเป็นห่วงแม่เป้ยเพราะว่าผอมลงไปเยอะ เออ

ก็ เมย์ไม่ไม่ชอบความผอมของเขา ครั้งสุดท้ายที่เจอเขาอะผอมมากกว่าเดิมไหม ครับหรือว่า เราเห็นไหมว่าเขา อืม
แต่คือก่อนหน้านี้เขาจะชอบกังวลว่า ขาใหญ่นู่นนี่นั่น ตอนนี้เขา happy กับหุ่นเขา
แต่หน้าเขาตอบมาก อันนี้ก็ก็ว่าเขาเหมือนกันว่าเฮ้ยมันมันผอมไปอะ มันไม่โอเค
เขาก็บอกรอรอรอรอเออเดี๋ยวเขาจะไปกิน

ได้ทุกเมื่อนะ มาแบ่ง อาหารเมย์ไปกินก็ได้ เออเออ เพราะ
เยอะ มากเลย ตอนนี้ไม่ ไหวแล้วก้นมันไม่ไม่โอเคแล้วอะ ค่ะ นี้เมเมย์กินไม่ไหวแล้ว เออ
แต่จริงตอนนี้คือเราแก๊งเราก็ยังคุยกันทุกวันให้กำลังใจกันส่งพลังกันทุกวันใช่ไหม
คิดว่าเขา เขาน่าจะคุยกับคนที่มีครอบครัว มากกว่า เพราะว่าเนี่ยเป็นคนเดียวที่ไม่ค่อยเข้าใจ
ก็เลย ไม่ค่อยรู้เรื่อง อะไร เท่าไหร่แต่ก็ก็รักเขาอะ ก็บอกเขาอยู่ทุกวันว่าเอ้ยรักกอดอืม เรา ไม่รู้ว่ามันจะ ต้องอะไรยัง ไงบ้าง แต่ก็ support เต็มที่ อืม
ไม่ได้เห็นด้วยกับทุกอย่างหรอก เพราะว่าไม่เข้าใจด้วยแต่ว่า เขาเพื่อนเราอะ อืมอืม
ใช่ ถ้าไม่สบายหรือโอไม่โอเค ไปหาได้ตลอด